ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคอนเสิร์ตที่ได้รวบรวมเอาศิลปินลูกทุ่ง
แล้วก็ศิลปินเพื่อชีวิตระดับตำนานเอาไว้บนเวทีเดียวกันค่ะ
สำหรับงานแถลงข่าวคอนเสิร์ตเฉลิมพระเกียรติองค์วิสิตศิลปิน แปด ทศวรรษ
ตำนานแห่งสายน้ำเทวดาเพลงค่ะ
โดยทางกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมและคุณครูชลธีทานทอง
ศิลปินแห่งชาติและนักแต่งเพลงชั้นครูนะคะ
ได้ตั้งใจจัดงานนี้เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติ
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ในฐานะที่ทรงเป็นโอวิสิตศิลปิน
และเพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติรวมไปถึงเผยแพร่ผลงาน
ของครูชนละทีทานทองศิลปินแห่งชาติ
สาขาศิลปะการแสดงให้กับคนรุ่นหลังค่ะ
โดยงานนี้ค่ะมีอาแอดคาราบาลคุณรุ่งสิริยา
สิรินทานิยากรมาร่วมถ่ายทอดบทเพลงเพราะ
ให้ได้ฟังกันเป็นการเรียกน้ำย่อยด้วยค่ะ

ฟังแล้วก็ได้ชมกันเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นบทเพลงที่คัดสรรมาแล้วอย่างดีค่ะ
แล้วก็อยากจะให้คนรุ่นใหม่นะช่วยกันสืบสานบทเพลงลูกทุ่งให้อยู่คู่กับเมืองไทยตลอดไปด้วยค่ะ
ประสงค์ให้ส่งไม้ต่อให้กับลูกหลาน
มีทั้งคุณธรรมจริยธรรมมีทั้งความสุขทุกอย่าง
เอามาเล่นบนเวทีไม่เอาเพลงอะไรสาระ
มาเล่นคิดเพลงโป๊จะไม่เอามาเล่นเด็ดขาด
นะครับก็บอกบ่งให้รู้ว่าลูกทุ่งเรานั้นเป็นสมบัติของแผ่นดินจริงนะครับ
ผมสนุกครับแล้วก็เคารพในในความ เป็นชนละทีทานทอง
เป็นเทวดาเพลงนะครับศรัทธาอาจารย์มากนะครับก็เลยอยากมีส่วนร่วม
วันที่สองนี้ทำตัวให้ว่างสักวันนะฮะ
ทำตัวให้ว่างกันนะครับมาที่กรมส่งเสริมวัฒนธรรม
ตั้งแต่เวลาหกโมงเย็นไปถึงสามทุ่ม
ชั่วโมงเต็มจะเต็มอิ่มกับบทเพลงหลากหลายที่ผมคัดมาดิบดีแล้ว
ถ้าเกิดว่าใครได้มีโอกาสไปรับชมถือว่าโอ้โหดีมากเลยนะครับ

รวมเอาสุดยอดครูเพลงทั้งนั้นเลย
อย่างที่ครูชนละทีบอกว่าจะเน้นเพลงลูกทุ่งที่มีคุณภาพ
ลูกทุ่งสมัยก่อนเนี่ยย้อนกันไปเนี่ยมีแต่เพลงเพราะเนื้อหากินใจนะครับ
เรื่องของการแต่งกายเนี่ยแบบที่แบบเซ็กซี่โป๊เปื่อยอะไรอย่างนี้ไม่มีนะ
เน้นแบบเสียงอย่างเดียวเลยนะคะ
งานนี้ก็จะเป็นลูกทุ่งแบบดั้งเดิมแบบจริงนะคะคุณผู้ชมสังเกตไหมว่าในงานนี้มีคนเพื่อชีวิต
พี่แอดคาราบาลค่ะไปร่วมร้องเพลงลูกทุ่งด้วยซึ่งในครั้งนี้ค่ะถือว่าเป็นการร้องเพลงลูกทุ่งครั้งแรกของพี่แอดเลยนะ

แต่ก่อนหน้านี้พี่แอดออกมาสองอัลบั้มแล้วนะ
อัลบั้มแรกค่ะเป็นอัลบั้มลูกทุ่งเกี่ยวกับคุณสายันสัญญา พี่จะนำรายได้ช่วยเหลือครอบครัวคุณสายันสัญญา ด้วย นะคะ อืม ใช่ ค่ะ
แล้วก็อัลบั้มที่สองเนี่ยก็จะเป็นอัลบั้มของคุณชลธีทานทองนี่แหละนำเพลงของคุณครูนะคะก็มาร้องให้เราได้ฟังกันค่ะ